วันที่สิบหกอะไรที่ไม่เคยมีความหมายวันนี้มันจะมีความหมายคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
จากที่ส่องอะไรลักษณะแปลกๆมาแล้ว รอบนี้มาดูฟองอากาศหน่อยไหมในหัว เขียวข่าวเด็ด อ่า ครับ
โอ้ยฟองอากาศแบบนี้เหรอ พญานาค ทรงอะไร ถ้าเป็นวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยฟองก็ฟองไป ฟองก็ฟองไป
แต่วันนี้มันไม่ใช่ฟองธรรมดา นี่คือฟองพญานาค ใช่ป่ะเป็นพญานาค
คนถ่ายเขาบอกแบบนั้นคุณผู้ชมฮะ เขาบอกเขาไปไหว้พ่อปู่พญานาค ครับ
ที่วัดวรพฤษสังคาวาสที่กำลังจะก่อสร้างถ้ำกันอยู่คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็จะมีนี่เป็นอ่างน้ำเป็นแอ่งน้ำในถ้ำ แล้วพอถ่ายติดแบบนี้
ตอนแรกถ่ายไปก็ไม่ได้คิดว่าอะไรนะ พอเอามาดูอีกทีเออพอดูเป็นภาพนิ่ง
มันเหมือนลำตัวพญานาคแล้วก็เหมือนกับเสียญพญานาค
คนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับชาวบ้านที่ศรัทธาในพ่อปู่พญานาค
นิลการที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำจำลองของวัดวรพรสสังคาวัด
ก็เชื่อว่าปฏิหารแน่ๆปฏิหารของพ่อปู่พญานาคมาปรากฏกายให้เห็นครับ
คนก็เลยพามาจุดทูปเสี่ยงท้าย ล้วงหายลูกปิงปองกันโอ้ทำสวยนะเนี่ย
ล้วงหายลูกปิงปองแล้วก็บางคนก็ไปเขย่าติ้วนะ
ได้เลขสองตัวบ้างบางคนก็ได้สามตัวบ้างเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชควันนี้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเข้ามาขอโชคลาภตั้งแต่ถ้ำยังไม่เปิดเลย
แต่ละงวดก็ถูกมาก บางคนก็ถูกน้อยบางคนก็ไม่ถูกเลย
แต่ก็ถือว่าคนที่ถูกเนี่ยก็ถูกบ่อยก็เลยมาซ้ำครับมาขอโชคขอลาบกันงวดนี้ซ้ำอีก
หากมีโชคลาภก็จะได้ร่วมทำบุญกระถิ่นของวัดด้วยที่จะจัดขึ้น
พฤศจิกายนนี้ก็ขอให้เฮงกันทุกคนเลยครับ
ควายเผือกครับควายเผือกแล้วยิ่งเป็นควายเผือกที่คุณบินบรรลือฤทธิ์
เอาไปถวายวัดดังที่นครศรีธรรมราชด้วยนะมันต้องไปดูกันล่ะครับคุณผู้ชมครับ
พระมหาอารยนันต์อานันโทท่านเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วก็คณะกรรมการวัดลูกศิษย์วัดเนี่ย
ทำพิธีรับขันรับขวัญควายเผือกสามตัว
โอ้โหที่พระเอกรูปหล่อนักบุญบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
เอามาถวาย ควายเผือกทั้งสามตัวนะครับ ค่ะ
มีชื่ออะไรบ้างเจ้าทรัพย์ทวีนะครับตัวผู้ขวบหนึ่ง
เจ้าเศรษฐีตัวเมียอายุสองขวบ

เจ้าศรีนครตัวเมียอายุสามขวบนะ
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วจุดประทัดหมื่นนัดนะคุณผู้ชม

เพื่อความเป็นสิริมงคลแน่นอนแน่นอนปลายประทัด

เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ปรีเข้าไปดู
มีเลขอะไรนี่ครับ

ตัวบนน่ะ ข้างล่างน่ะห้าเก้าหนึ่งแต่ข้างบนเนี่ยเฮีย แปดเหรอ
เฮียคลี่ดีดิเฮียคลี่ดีดิ
นะอะไรข้างหลังอะสองข้างหน้าอะไรก็

แท้แต่ อ่าอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว หรือหก
นอกจากนี้ชาวบ้านช่วยกันตีเลขนะครับเกี่ยวกับควายเผือกบ้าง
ควายเผือกสามตัวนะครับ
ควายสามตัวตัวละสี่ขารวมกันเป็นสิบสองขา
ขาแล้วเลขทะเบียนรถน่ะที่ขนควายเผือกมา
ดูหน่อยสินี่ครับคุณผู้ชม
ตามนี้ครับตามนี้ฮะ
ยก ห้าสามสองเก้า ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคุณผู้ชม
พามาดูหน่อยบ้านหลังนี้งวดที่แล้วมีตภาพน้ำสีทองเข้าบ้าน
รอบนี้เป็นอะไรรอบนี้เป็นเต่ายักษ์ค่ะ
มาแบบนี้ตัวใหญ่ดำสนิทเลยเนี่ยนะ
เต่ายักษ์ตัวนี้เนี่ยหนักประมาณสักแปดโลเก้า
เกือบสิบเกือบเก้าโลนะ
เลี้ยงเอาไว้ในบ้านเอาบ้านเลขที่ด้วยละกัน
หมู่สิบสามที่ยโสธรนี่ชั่งน้ำหนักให้ดูเลยอะ
อาจจะบังนิดนึงเห็นไหมเห็นไหมแปดโลแปด แปดโลเก้า
ถึงเก้าดีอะเนอะ ใช่ใช่
แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของนักแสดงค่ายบ้างไฟฟิล์ม
ก็คือคุณนัทวิโรธสุวรรณราชนั่นเองค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเต่าตัวนี้คลานเข้ามาในบ้านเมื่อวันที่เจ็ดตุลาเสาร์ที่แล้วอะ
อันนั้นก็ตรงกับวันพระแรมแปดค่ำก็เลยเชื่อว่าเต่ายักษ์ตัวนี้คงมาให้โชคแหละ
เหมือนตะภาพน้ำสีทองรอบที่แล้วอะเลี้ยงเอา ไว้แล้วมันก็คลานเข้ามาใช่ไหม อืม
นี่อยู่ข้างกันแบบนี้ตภาพน้ำสีทอง
แต่ผ้าตัวนี้ที่พี่ขอซื้อเมื่อวาน

เออเออเออ ถูกจัง ขาย ที่ ที่ไม่ยอม

เต่าตัวนี้มันก็กลายเป็น
สีขาวไปแล้วเพราะว่าแป้งโรย

เพื่อนบ้านถูกรางวัลเคยถูกรางวัลจากตภาพสีทองไง
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยเชื่อว่า

เข้าบ้านแล้วก็ให้โชคด้วยแหละ

เห็นยายที่เสียชีวิตไปแล้วบอกให้ซื้อเลขตัวเดิมเลย

เลขนำโชคก็น่าจะเป็นเลขที่บ้าน

พี่นัทธวิโรธอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
หนึ่งศูนย์สองเดี๋ยวจดก่อนหนึ่ง

บ้านนี้ชอบสัตว์มีกระดองนะ พี่จะติดต่อซื้ออีกไหม หกร้อย

กระบะคันนี้ครับก็ขับรถมา
ปรากฏมีงูเหลือมเลื้อย
เลื้อยตัดหน้าแต่ไม่ได้มาคนเดียว
มาพร้อมกับสาวคนสนิทครับ โอ้

อย่าเดินเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวโชค

ก็เลย

คุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นสาวคนสนิท เออ

ความสามารถต้องดูจังหวะที่มันอย่างนี้

แต่จังหวะที่เห็นมันเลื้อยมาตีคู่กันขนานมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม

มันต้องผัวเมียกันแล้วล่ะ เอาเอา

เขาบอกน่าจะมาให้โชคประจำงวดนี้ครับ
ตุลาคม เจ้าของคลิปก็ไปถ่ายทะเบียนกระบะคันที่โดนตัดหน้าไป
สองเจ็ดแปดห้า ครับนี่นี่เดินวนมาหน้ารถหน่อยจะได้เห็นทะเบียนชัด
อ่าคุณผู้ชมตามนี้เลยนะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าไปตามกันเองนะ
เข้าหรือไม่เข้าห้ามต่อว่ากันส่วนที่มาเจองูเหลือมพร้อมกันสองตัว
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูใครวะผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูเนี่ยบอกว่า
น่าจะเป็นเพราะเข้าสู่ฤดูพันธุ์ผสมพันธุ์ของงูเหลือม
เดือนตุลาถึงกุมภาอ๋อเหรอจะสวีทกันช่วงนี้เหรอเนี่ย
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาโหห้าเดือนเลยเหรอ?
ห้าเดือนเลยมันสวีทกันพี่เบิร์ต ครับ
งูจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ครับและงูเหลือมในช่วงผสมพันธุ์จะดุร้ายมากกว่าปกตินะ
ฉะนั้นใครพบเห็นควรจะต้องระวังด้วยครับ
ค่ะ ดอมฤดูไหน ทุกฤดู
โอเค โอเค ยังอยู่ที่เรื่องงูแต่เป็นงูเขียวพระอินทร์
เขาบอกว่ามันขดอยู่ในท่าแปลกแปลกยังไงไปดูฮะ
น้ำแข็งไปเปิดประตูให้หน่อย
ว้าวุ่นเลย นำไปก่อนเลยพี่
นี่แหละครับงูเขียวพระอินทร์นะครับ
ก็โค้งก็ขดไปตามรูกุญแจตามมือนะครับที่บิดประตู
นี่แหละชาวเน็ตเขาตีความไปต่างนานาบางคนบอกสาม
บางคนแบบเจ็ดบางคนบอกหก

บ้านเลขที่บอกหนึ่งห้าห้านะครับนี่แหละ
ก็โอ้โหเขาบอกว่าเคยเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคถูกสามตัวมาแล้วนะ
นะครับครั้งนี้ก็จะมีโชคลาภมากแค่ไหนเขาบอกแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาครับ
ค่ะ จากงูแล้วไปดูที่ต้นไม้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
แล้วต้นไม้ต้นนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าดูสิ

แต่เหมือนเนอะ บางคนบอกเหมือนพญานาคด้วยซ้ำ
เพราะว่า มาแบบนี้ต้นนี้คือต้นเศรษฐีวิลสัน
เฮ้ยมันตระกูลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้งอะ ลองดูลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะเอาเหรอ

ให้เยอะกว่าเต่าอีกนะ เออผมพี่ให้เจ็ดร้อยนี้มันแปลก
เศรษฐีวิลสันพี่ระวังเขาเอาจอบเอาเสียมฟาดพี่นะ

ดูดิ แต่เหมือน เหมือนบางคนบอกว่าเหมือนพญานาคเลย
แล้วนี่แหละค่ะบางคนก็เอาไปตีความ
เขาเห็นด้วยเหรอเห็นอะไรอะใบด้านหลังเหรอคุณผู้ชม

เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเนี่ยมีมาคอมเมนต์น้ำแข็งเข้าไปอ่านดูเห็นไหม
เราเห็นตัวนี้ค่ะ ห้าแปดสอง เอาบางคนก็สอง
เอ้ยมีมีใช่ไหมใบตรงนั้นมีสองอยู่
เหรอบางคนบอกว่าแปดสองหนึ่งห้าแหละดอม
อันนี้คือแล้วแต่สายตาใครสายตาคนนั้นเลยนะคะ
แต่ว่าคนนึงเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการลอกเพื่อนแหละถามเจ้าของบ้าน
ซื้อลอตเตอรี่เลขไหนอะจะได้ซื้อตามเจ้าของบ้านก็เลยมาตอบ
บอกว่ายังไม่ได้ซื้อแต่จะซื้อเลขหกหก
นี่แหละโอ้เนี่ยคุณซื้อตัวไหนนะจะตามเขามาตอบให้แบบนี้แล้ว
แล้วต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยนะคะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับสาวน้อยปะแป้ง
คือใบเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้แล้วใบมันจะเงาไงปลูกเลี้ยงง่ายโตไว
บางคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยจากเมียนมานะ
พ่อค้าไทยนำเข้ามาแต่ต้องระวังยางของมัน

ถ้าเกิดโดนผิวหนังขึ้นมานะโอ้โหปวดแสบปวดร้อน

แล้วเขาเป็นเศรษฐีเขาเป็นเศรษฐีพี่พี่รู้แค่นี้พอ
ดูรูปหล่อคุณผู้ชมแต่เป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงครับ
เจ้าของสมยานามเทวดาเดินดินเลยนะ
นี่อยู่ในสำนักสงฆ์สะแรละออำเภอบัวเชษที่สุรินทร์
แล้วเมื่อวานนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยศิษยานุสิตครับ
คนไทยคนกัมพูชามาร่วมพิธีบวงสวง

แต่สิ่งที่ลูกศิษย์ไม่พลาดเลยก็คือส่องเลขเด็ด
ลุ้นโชคนี่จังหวะที่เขาทำพิธีนี่นี่หล่อรูปหล่อกันงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้แหละที่เขาจะลุ้นกันนะคุณผู้ชมเขาจุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดได้เลขมาสามตัวนี่ตามนี้เลย ไหนโอ้ดูยากฮะการทูบ รอศูนย์หนึ่งแปดเหรอ นอกจากนี้ยังมีเลขทะเบียนรถกระบะสีน้ำเงินด้วยครับศูนย์หนึ่ง แปด อ่า ศูนย์เออ
ที่ใช้วางองค์หลวงปู่สวง
เป็นรูปองค์ต้นแบบนี่คันน้ำเงินฟอร์ดคันนี้ สี่เก้าสองหก
คุณผู้ชมฮะตามได้ตามครับไม่ตามก็ปล่อยผ่าน อ่า
มูมาตรงนี้สายมูมาตรงนี้หน่อยพาไปอาบน้ำจระเข้โทนค่ะ
พาไปคือเขาก็หวังไงว่าเวลาไปอาบน้ำจระเข้โทนเนี่ยจะปลดหนี้
มีโชคลาภการเงินจะคล่องมือนี่แหละค่ะคือวัดลำบัวลอยอยู่ที่นครนายกนั่นเอง
ดูสิขัดสีชวีวันอาบน้ำใหญ่เลยนี่แหละเผื่อใครอยากที่จะไปนะคะ
รูปปั้นจราเข้สีดำสองตัวยาวสักเมตรหนึ่งนะอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อสนิท
ยสินทโรอดีตเจ้า อาวาสที่ท่านมรณภาพไป ยี่สิบสี่ ปีแล้วแหละ อืม
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าจราเข้โทนคู่นี้
หลวงปู่สนิทปลุกเสกเอาไว้แล้วก็เชื่อไงว่าใครที่ได้มาอาบน้ำ
ก็จะช่วยให้มีโชคมีลาบปลดหนี้สินได้
ใครที่มีปัญหามีอุปสรรคอะไรจะปัดเป่าได้หมดเลย
อาบน้ำยังไงอะใช้ฟองน้ำใช้แชมพูถูๆทำความสะอาด
บางคนก็เอาแปลงขัดตามลำตัวเอาน้ำเปล่าล้างนะ
ช่วงที่ล้างทำความสะอาดนี่แหละก็จะอธิษฐาน
อธิษฐานจิตคิดในใจอยากได้อะไรอธิษฐานได้เลย
ชาวบ้านที่เขามาจากชนบุรีเนี่ยบอกว่าพาครอบครัวมา
มาที่นี่เป็นครั้งแรกอยากมาไหว้ขอพรหลวงพ่อสนิท
แล้วก็อาบน้ำให้จราเข้โทนจะได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาบ
เอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินแล้วก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วยนะ
ได้เลขอะไรอะ ดูเลขทูปหน่อยนะคะ
อะไร ห้าเหรอสาม สามแปดสองดอม ห้ายังไง
ดอม เอาสามเหรอแต่สงสัยอย่างหนึ่ง

ใช่คนนึงคิดว่าหนึ่งใช่ไหม แต่มีสองสอง เออมันยังไง
มีความรู้ไหมมีความรู้เรื่องนี้ไหม

ดอม พี่พาไปอาบน้ำป่ะ มันตอบเร็วนะครับ ไปอาบไหม เออไปดิ
ไปดูแนวทางรัฐบาลไทยกันบ้างจากไอดอลด้านตัวเลข
เริ่มกันที่เจ๊ฟองเบียร์ก่อนเจ๊ฟองเบียร์
โอ้โห รัวมาเลยเขา บอกให้สองทีที
ให้สองทีทีมากครับเจ๊นะผสมกับจับคู่
อะไรสองเจ็ดสองสี่อะไรนะคุณผู้ชมดูเอานะ
ตามหน้าจอนะอันนี้เบิร์ตไม่อ่านนะเพราะมันมีที่หน้าจอนะ
เอาล่ะไปดูเจ๊นุกครับเจ๊นุกบารมีมหาเห็งครับ
ตัวใหญ่เลยตัวโอ้โหเบลอเลยนะครับ
คุณผู้ชมก็จับคู่เอานะเนี่ยครับมีแถวกลางมีแถวล่าง
แล้วก็มีแถวแดงด้านซ้ายมือนะครับอยู่บนศีรษะของเจนุกด้วย
ดูแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งให้เลขเดียวเลย
นี่ข้างบนนะครับแล้วก็มีสามตัวนะครับ
เขาบอกมีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะอันนี้อาจจะเข้าข่ายใบ้หน่อยต้องเบอร์
คุณผู้ชมก็ตีความเอาละกันนะครับเราปิดท้ายกันที่
เราปิดท้ายกันที่เลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีทิศอะไรบ้าง
เนี่ยครับอาคเนทักษิณอุดรพายัพหรดีคุณผู้ชมเรียงสลับเอาตามใจชอบครับ